ฟร็อกภูริหัสดิน นักโภชนาการอาหารเพื่อสุขภาพและ
โค้ชเทรนเนอร์สุดแซ่บ กลับมาแล้วค่ะ
ถึงเวลาของเชฟกระทะหล่อของเรา

เรายังอยู่กับเชฟร็อกของเราในเมนู
และส่วนผสมของลาบส้มโอปลาดุกฟูก็คือ

และถั่วลิสงคั่วค่ะ

สับอีกมา นี่ สับเยอะแค่ไหนเชฟค่ะ

เอาเยอะไหมเชฟ เชฟ มืออาชีพอะ

ด้วยอะ อะมาหนึ่งแล้วเราต้องสับละเอียดไหมเชฟ มาเชฟเดี๋ยวเรา

อันนี้ก็โอเคแล้วใช่ไหมเชฟ อันนี้โอเคไหม ใส่ในถ้วย
ส่วนผสมที่เรา โดน โอเคครับโอเคแล้ว
โดนเบียดบังไปเนี่ยใส่ในนี้นะคะ
ขาดโปรตีนแน่นอนฝั่งนี้

ธิบายขั้นตอนต่อไป โอเคหยุด

พวกนี้ไม่ห้ามไม่หยุดอะค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราใส่แป้ง
แป้ง ใส่นิดเดียวนะครับใส่นิดเดียว

เอามาตั้งเยอะใส่นิดเดียว มีอะไรไหมล่ะ อ๋อ ใส่แค่นั้น
เราใส่นิดเดียวครับ โอ้พอแล้ว โอ้

ทำไมใส่แค่นิดเดียวอธิบายด้วยเชฟ
เพราะเราไม่อยากใส่แป้งเยอะ

จริงแป้งขาวอาจจะช่วยทำลายสุขภาพ
เชฟคะระหว่างนี้เราตั้งกระทะรอดีไหมคะ

ใช่ใช่ เฮ้ยเอาหมดเลยแล้วกัน

ผสมแป้งลงไปในปลาดุกที่เราสับเรียบร้อย

เราไม่จำเป็นเพราะเราเอามาทำเป็นลาบ

เราก็ทอดให้มันเป็นปลาดุกเป็นแพร่เราเราก็

อ่า

กับลูกมากเลยอะ ครับ ให้ผมทอดใช่ไหม มานี่เลย มาเทให้หน่อย โอ้ยของเชฟก็กระเด็น มามาเดี๋ยว กระเด็นเหมือนกัน เชฟลองเทให้หมดไปเลยแล้วก็ไปทำให้ให้ ให้เขา เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่นี่อะเชฟ

ฉันน่ะเชฟเชฟไปทำเขาเถอะฉันทำทางนี้เอง ไม่เจ็บนะครับ เชฟมือเจ็บมากเลยอะ
คิดว่ามันร้อน คิดว่ามัน เชฟคะ
อนเนี่ย เราไม่เคยทำอาหารแล้ววงแตกขนาดนี้เลยค่ะ ใช่มัน

เชฟคะ logic ของเชฟคืออะไรคะ อ๋ออ๋ออ๋อ มองโลกในแง่ดีไง ทำให้เราสบาย

เชฟนะ เราเหลือแค่สามนาทีนะ ครับผม

ไอ้นั่น ก็ถามจัง ทางนี้นี่ก็จะแบบ เพราะมันมันสุกอยู่แล้วมันสุก
เชฟความวิบัติกำลังจะมาเยือนเรา ไม่

มันมาเยือนเราแล้ว ตอนนี้มันมาเยือนแล้ว

ไม่น่าเอาชื่อมาทิ้งตรงนี้เลย
เชฟถามหน่อยถ้าไม่ใช่ปลาดุก

ดี เอาเถอะ

อุ้ยเสียงดังมากเลยอะพีช

แพร่ประดุกอันสวยงามของพวกเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาปรุงลาบรสแซ่บกัน